เอามาดูต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่านะคะต้องช่วยซับน้ำตากันหน่อยหรือเปล่านะคะสำหรับพี่บีนั่นเองค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวมาว่าบีกับไฮโซฮิมเนี่ยเลิกกันแล้วนะคะ
เลิกกันเพราะว่าเรื่องของมือที่สาม
เขาลือกัน ลือกันหนักมากแต่พอเมื่อวันเกิดของไฮโซฮิมที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย
ก็เห็นคุณบีน้ำทิพย์นะคะก็มีการโพสต์อวยพรอยู่เลย
ตกลงหลายคนก็งงตกลงเลิกไม่เลิกแล้วฟิล์มเนี่ยเกี่ยวด้วยหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ
เดี๋ยวไปฟังบีน้ำทิพย์กันหน่อยค่ะเปิดใจพูดเรื่องนี้ครั้งแรกเลยค่ะ ค่ะ มาพ่อคุณฟิล์มเลยนะคะ อืม เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบผู้หญิงแบบ
ไม่น่าจะมาพูดเลยตอนนี้เลย แต่ว่าก็ จะบอกว่าไงก็เลิกเลิกแล้วค่ะ เลิกแล้ว ได้สักพักใหญ่ๆแล้วค่ะค่ะ เรื่องสาเหตุก็เป็นเรื่องของเราสองคนนะคะ
ก็ไม่ได้มีเรื่องมือที่สามหรือมีเรื่องอะไรที่ไม่ดีเลิกกันด้วยดีค่ะ
ไม่เกี่ยวค่ะอย่างที่บอกไม่เกี่ยวกับเรื่องมือที่สามเลยค่ะ
ก็ต้องรู้สึกแย่เนาะเราถ้าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วอยู่ดีๆเรารู้สึกเราถูกมองว่าเป็นมือที่สามก็

เราเล่นกันแบบประจำอยู่แล้วคือมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ตอบว่าไม่ก็ไม่รู้จะตอบไงเนอะให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน เป็นเรื่องของอนาคต
เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราอาจจะคุยกันก็ได้เราไม่รู้แต่ตอนนี้คือมันยังไม่มีอะไรค่ะ
พี่บีคะพี่บีอย่าหยอดแบบนี้นะคะแฟนคลับใจไม่ดีเลยจริง
งานขายของก็มาไม่รู้ว่าบอสว่าทรงประสินสมัยตอนที่แบบเมียสองพันสิบแปดมันจะกลับมาจิ้นอีกหรือเปล่า

แต่ว่าคู่นี้เขาก็มุ้งมิ้งกันอยู่เนาะก็ว่ากันไปนะคะ